คุณผู้ชมครับมาดูที่เรื่องของราคาทองคำกันบ้าง
ตอนนี้คนที่มีทองคำอยู่ในมือ
ไม่ว่าเป็นทองคำแท่งเป็นทองคำรูปภัณฑ์ก็
เป็นช่วงที่เหมาะสมในการนำทองมาขายเพื่อทำกำไร
เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีมาถึงตอนนี้รวมสี่สิบสามวัน
ทองคำปรับขึ้นไป สองพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำ
ส่งผลให้ราคาทองคำแท่งตอนนี้ขายออกที่ สองหมื่นแปดร้อย บาท
คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
แม้วันนี้ราคาทองไม่เปลี่ยนแปลงอยู่คงที่
แต่เมื่อวานเพียงวันเดียวครับแค่หนึ่งวันผันผวนไปผันผวนมา
ปรับขึ้นวันเดียว ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำทีเดียว
แล้วก็รวมขึ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมากันบ้าง
ตั้งแต่วันที่สองมกราคมที่ผ่านมาราคาทองคำเนี่ย
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กับ หกร้อย บาท
ขอไปครับ หมื่นแปดพัน กับ สองร้อย บาทเท่านั้น

พอผ่านมาครับเมื่อปลายเดือนมกราคมคุณผู้ชมครับ
ราคาทองปรับขึ้นไปรวมเจ็ดร้อยบาท
ราคาก็ปรับขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันกับเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำ
อันนี้คือเป็นราคาทองคำเมื่อช่วงต้นปี
แต่ว่าทะลุมาสองหมื่นบาท
ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาขึ้นมาแล้วครับ
ตอนนี้ก็ราคาทองคำแท่งขายออกอยู่ที่
ราคา สองหมื่นแปดร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นกับเจ็ดร้อย บาท
อันนี้ราคาทองคำแท่งที่ปรับบวกขึ้นมาแล้ว

รวม สี่สิบสาม วันครับตั้งแต่ต้นปีถึงวันนี้
ปรับขึ้นไปถึง สองพันหกร้อย บาทต่อบาททองคำ
นี่คือราคาของทองคำแท่ง
มาดูที่เรื่องของราคาทองคำรูปภัณฑ์กันบ้างคุณผู้ชมครับ
เรื่องของราคาทองคำรูปภัณฑ์นี่เลยนะครับ
ตั้งแต่วันที่ สอง มกราคมนะฮะวันที่ สอง มกราคมราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาท
แต่ว่าพอมาสิ้นเดือนมกราคม
ทองคำรูปภัณฑ์ก็ปรับขึ้นไปครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท
ปรับบวกขึ้นไปแบบนี้แล้วก็มาทะลุสองหมื่นบาท
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำ

รวมเหมือนกันครับ สี่สิบสาม วันราคาทองคำอยู่แบบนี้เลยครับ
ก็พุ่งขึ้นมาแล้วกว่า สองพันหกร้อย บาทแบบนี้

หลายคนก็ถามว่าช่วงนี้เหมาะสมจะขายทองคำหรือเปล่า
บรรยากาศแบบนี้ทำให้ประชาชนนั้นแห่ไปขายทองกันค่อนข้างมากครับ
ทำให้นายจิตติตั้งสิทธิ์พักดี
ซึ่งเป็นนายกสมาคมค้าทองคำก็บอกว่า
ตอนนี้มีเงินสะพัดจากการขายทองของนักลงทุนวันละหลายพันล้านบาท
และแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นถึงกลางก็ยังคงเป็นขาขึ้น
แต่ว่าระยะยาวนั้นยังคงผันผวนอยู่ครับ
สาเหตุที่ทำให้ทองคำนั้นปรับขึ้นมาก
เป็นเพราะว่าความไม่มั่นใจในเศรษฐกิจโลก

ทำให้ตอนนี้ตลาดเงินค่อนข้างจะผันผวนสักนิดหนึ่งนะครับ
ทำให้นักลงทุนก็หันไปซื้อสินทรัพย์ที่ปลอดภัยกว่าอย่างทองคำ
แทนการสะสมเงินสกุลดอลลาร์นั่นเองนะครับ